แต่ว่าวันนี้มีคำเตือนว่าหลายพื้นที่ของประเทศไทย
อุณหภูมิจะร้อนถึงสี่สิบองศาเซลเซียต

หลักกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผย

เมินว่าตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงกลางเดือนเมษายน
จะมีอากาศร้อนในบางพื้นที่ถึงร้อนมากนะครับ
โดยอุณหภูมิสูงสุดอาจจะขึ้นไปถึง สี่สิบสอง หรือ สี่สิบสาม องศาเซลเซียส

วันนี้ย้ำว่าวันนี้อุณหภูมิจะอยู่ที่เกือบ สี่สิบ องศาเซลเซียส

ร่างกายของคนเราอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียต
หากต้องเผชิญกับความร้อนมากกว่านี้และไม่สามารถปรับอุณหภูมิได้
อาจจะเกิดเป็นโรคลมแดดหรือว่าฮีสโตรกได้ครับ
ซึ่งเป็นอันตรายอย่างรุนแรงทำให้บางคนนั้นป่วยแล้วก็เสียชีวิตได้
เช่นคนที่อาจจะทำงานกลางแจ้งต่างนะครับ
จากการทำงานที่ผิดปกติของร่างกายแล้วก็ระบบสมอง
โดยปีที่ผ่านมาคือ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีผู้เสียชีวิตจากโรคลมแดด ยี่สิบเอ็ด คน
โดยเฉพาะช่วงเดือนเมษายนมีผู้เสียชีวิตถึงแปดคนครับ
จริงแล้วก็คือวันที่เขาเรียกว่าวันวสันตะวิสุวัต
เป็นวันที่ดวงอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งที่ตั้งฉากกับบริเวณเส้นศูนย์สุดพอดี
ส่งผลให้ช่วงเวลากลางวันเท่ากับกลางคืน

แต่ว่าสภาพอากาศของไทยตอนนี้มวลอากาศเย็นจากจีนแผลลงมาทุก เจ็ดถึงสิบ วัน